มีคลิปเหตุการณ์ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในขณะนี้นะครับ
ก็คือคลิปที่ชายคนหนึ่งไปตามง้อขอคืนดีแฟนสาว

ถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงจนบาดเจ็บ
ซึ่งไม่แคร์สายตาผู้คนที่อยู่แถวนั้นแล้วก็เข้ามาห้ามปรามนะครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ วินาทีที่ฝ่ายชายทั้งเตะทั้งต่อยและกระชากอดีตคนรักหลังโมโหที่มาง้อขอคืนดีแล้วแต่ฝ่ายหญิงไม่ยินยอมโดยผู้เห็นเหตุการณ์ที่อยู่บริเวณ
ทนดูไม่ไหวต้องเข้ามาห้ามแต่อีกฝ่ายก็ไม่ฟังยังกระหน่ำทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่เขาบอกว่ารักจนล้มพับลงไปกองกับพื้น หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ชายในคลิปเป็นจำนวนมาก
โดยมองว่าเป็นการทำร้ายผู้หญิงซึ่งอ่อนแอกว่า
เป็นสิ่งที่ผู้ชายไม่ควรกระทำ
เมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา
โดยในวันนั้นนายแจ็คได้ตามมาง้อแฟนสาวที่เลิกลากันไปแล้ว
แต่ฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วยและไม่อยากกลับไปคบอีกแล้ว
จึงถูกทำร้ายร่างกายทั้งเตะทั้งต่อยเธอจนน่วม
เพื่อนร่วมงานฝ่ายหญิงบอกว่าวันเกิดเหตุ

และฉุดกระชากร่างกายฝ่ายหญิงอยู่บริเวณหน้าคลินิก

จากนั้นฝ่ายชายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
เธอยังบอกอีกด้วยว่าก่อนหน้านี้มักเห็นฝ่ายชาย
ไปรับไปส่งฝ่ายหญิงเป็นประจำ
ซึ่งเธอก็ไม่เคยเห็นทั้งสองคนทะเลาะกัน
และไม่คิดว่าฝ่ายชายจะลงมือทำร้ายรุนแรงขนาดนี้
ส่วนฝ่ายหญิงผู้บาดเจ็บตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยเธอบอกว่าจมูกหักและมีบาดแผลตามร่างกาย
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุญาติได้แจ้งความกับตำรวจไว้แล้ว
ที่สพปากคลองรังสิต
พันธุ์ตำรวจเอกวัชลพงศ์ฉุยฉาย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิต
ให้ข้อมูลว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับชายในคลิป
เพราะต้องรอสอบปากคำทั้งสองฝ่ายก่อน
โดยในวันพรุ่งนี้จะเรียกตัวฝ่ายหญิงผู้บาดเจ็บ
มาสอบปากคำก่อนว่าสาเหตุการทะเลาะเกิดจากอะไร
เช่นเดียวกับพ่อของฝ่ายชายได้ติดต่อเจ้าหน้าที่
จะเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน